จะคึกคักมากหลังจากที่ทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูล
เดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับโปรแกรมทั้งการเดินทางไปออกสื่อต่าง
แล้วก็ไปออกงานที่เกี่ยวกับสปอนเซอร์ชิพนะครับแล้วก็มีการลงฝึกซ้อมควบคู่กันไปด้วย
เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีการซ้อมแบบออฟฟิเชียลเกิดขึ้นกับทั้งสองทีมนะครับ
สำหรับการนั่งรถบัสของทางลิเวอร์พูลที่เตรียมไว้อีกคันหนึ่งแต่นั่งอีกคันหนึ่งครับ
ภาพบรรยากาศนี่ถือว่าสุดๆไปเลยนะครับของทั้งสองสโมสรนะครับแฟนๆมารอ
เดินทางมาเมื่อวานก็ต้องงงไปตามๆกัน
เมื่อผู้เล่นชุดใหญ่ของหงแดงเนี่ย

คันสีขาวซึ่งจอดอยู่ท้ายแถว

รถบัสคันดังกล่าวก็กลายเป็นกระแสบนโซเชียลมีเดียทันทีครับ
โดยเฉพาะชื่อของต้อมเสริมยนต์ครับบริษัทเจ้าของรถ
แฟนบอลบางรายก็นำไปเปรียบเทียบกับรถสโมสรที่เคยใช้งานในอังกฤษ
ข้อที่จริงครับคุณวินิตก็อยากให้เยเก้นคล็อปเนี่ยไปโบกมือทักทายแฟนบอล
ก็เลยพาเดินออกไปตรงบริเวณนั้นนักเตะเห็นคล็อปเดินไปครับ
ก็ตามไปคิดว่าต้องขึ้นรถคันนั้นแหละครับสโมสรก็เลยปล่อยเลยตามเลย
ครับเพราะว่านักเตะไม่อยากเปลี่ยนรถแล้วครับ
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยรถบัสที่มีโลโก้นะครับ
ก็เพียงพอให้นักเตะหงแดงแล้วก็ทีมงานทุกคนนั่งอยู่แล้วนะครับ
ยืนยันว่ารถทุกคันได้มาตรฐานผ่านการคัดเลือกโดยทีมงานทั้งสองสโมสรครับ
ส่วนอาริซงเบเกอร์ฟาบินโยแล้วก็คอสตาซิมิกา
สามนักเตะของหงแดงเดินทางตามมาสมทบที่ไทยเมื่อช่วงเย็นนะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาก็ ถือว่า ตามจากผู้เล่นชุดแรกมานะครับ
ซึ่งเดินทางมาถึงก่อนในช่วงเที่ยงก็มีการต้อนรับอบอุ่นของแฟนบอล
โอ้โหบางคนนี่รออยู่เลยนะครับหลายร้อยคนเลยที่สุวรรณภูมินะครับ
ทำให้ผู้เล่นหงแดงมาถึงไทยครบ สามสิบเจ็ด คน
ตามที่สโมสรประกาศรายชื่อนักเตะในชุดทัวร์อุ่นเครื่อง
Pre-season ในเอเชียสองนัดครับส่วนช่วงเย็นเยอร์เก้นคล็อปก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมนะครับ
แบบปิดเมื่อวานที่สนามอัลพายนะครับ แถวแถวรามอินทรา
ซึ่งสโมสรมีการเปิดเผยภาพบรรยากาศเล็กเล็กน้อยน้อยให้กับเอ่อ
ฟนๆได้เห็นนะครับนักเตะอย่างอลิซงเบเกอร์โรเบโตฟิมิโนฟาบินโญ
และกองหน้าป้ายแดงอย่างดาวินนูเยส ขณะที่วันนี้ครับ
จะเป็นการฝึกซ้อมเป็นทางการที่ราชมังคลากีฬาสถานสนามแข่งขันจริงในเวลาทุ่มครึ่งครับ
อีกหนึ่งควันหลงหลังจากการซ้อมก็ถูกพูดถึงเหมือนกันนะครับ ก็คือบรรดานักเตะลงไปแช่ถังน้ำแข็งเพื่อ recovery ร่างกายหรือฟื้นฟูร่างกาย
ก็เป็นฐานน้ำแข็งสไตล์แบบไทยครับถือเป็นสีสันที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก
โดยงานนี้ครับน้องใหม่อย่างฟาบิโอคามาโยลงไปแช่กับพี่ใหญ่อย่างเฟอร์กิลฟัน
ส่วนแอนดูโรเบอร์ซันก็เอาหน้าลงไปแช่กับน้ำเลยทีเดียวครับ
ส่วนแมตต์ลอนักข่าวชื่อดังก็ออกมาคาดการณ์เสียผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่จะพบกับแมนยูระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะครับ
ประตูเป็นอลิซงเบเกอร์กองหลังมีเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเชลมาติป
ฟาคิลฟันไดแล้วก็แอนดูโรเบอร์สัน ส่วนกองกลางครับโจแดนไฮเดอร์สัน
เตียโกอาคันทาร่าและนาบีเกอิต้าสามประสานครับ
ดิโอโกโชต้าโรเบโตฟิมิโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ
ส่วนฝั่งแมนยูก่อนการฝึกซ้อมนะครับนักเตะบางส่วนก็ไปทำกิจกรรมต่าง
โดยทางบรูโนแฟร์นานมาคัสแรดฟอร์ดและดาบิดเดเกอา
เดินทางไปร่วมมิตติ้งกับแฟนบอลที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
โดยมีน้องไบร์ทนะครับ นักแสดงนักร้องหนุ่มก็ร่วมเดาะบอลโชว์กับสามนักเตะด้วย
สาม นักเตะแมนยูนะครับอย่างเจดอนซานโชนะครับ
มีเดียโกดาโลแล้วก็ไทฮิชชองก็ไปร่วมกิจกรรมอีกที่หนึ่งครับ
และก็น่าจะเป็นการตำส้มตำครั้งแรกในชีวิตของทั้งสามคนด้วยนะครับ
แมนยูก็มีคิวลงฝึกซ้อมก่อนเลี้ยวภูวันนี้นะครับ
เป็น Official Training เลยที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลา ห้าโมงเย็นครับ